กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะกับโหราแซ่บค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้อัปเดตดวงกันไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นอภิษขอไปที่ประเด็นว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์
เพื่อนจะนำความรักมาให้
นี้แหละ เดือน ไม่ใช่ เมษายน เสียโฉมแล้วเผื่อ

ครมาเยี่ยมเราไง เดือนตุลากับ
พฤศจิกาตอนนี้กำลังมีความสุข ตุลากับพฤศจิกา

พฤศจิพฤศตุลา

เล่นออนไลน์เยอะ

ที่เอ่ย เมษาเราก็

เอาเป็นว่าสมมุติว่า

อันนี้อาจจะมี เอาอย่างนี้ค่ะ

อะไรที่เกี่ยวกับเป็นสีชมพูหรือแม้แต่สมมุติเราเป็นคนที่ไม่ชอบสีชมพูเลยเราไม่อยากใส่เสื้อผ้าสีชมพูแต่
ผ้าเช็ดหน้าพกได้ไหม พกเอาไว้ในกระเป๋า ได้อะไรที่เพราะว่าอะไรไหมเกี่ยวกับว่าสีแดงด้วยสีแดงสีชมพู ต่างหูได้ไหมต่างหู
เคยเห็นแบบเวลาเราเห็นอะไรแล้วมันรู้สึกเราแบบโหทำไมมันน่ากินอย่างเงี้ย

เคยเห็นไหมว่าใส่อะไรที่มันซอฟต์ๆแล้วมันจะรู้สึกแบบเรามันรู้สึกดี

ให้ดูน่ากินน่าพิสมัยน่าใกล้ชิด

แล้วโรสคอร์สเนี่ยพี่บอกแล้วเชื่อในธรรมชาติจริง

ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมส่องกระจก

ส่องเสร็จไม่ไปดีกว่าเราได้ ไปแม่

ขอให้พบเจอแต่คนดีและจริงใจ

แม่หมอถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเพื่อนอะพาพาคนนึงอะ

เราชอบเพื่อนนะ เราชอบเพื่อนเข้าใจไหม

สมมุติว่าเพื่อนพี่ปูนเอาคุณแม่มาหากาว

เราจะต้องทำยังไงมีวิธีไหนไหม
ที่ทำให้พี่ปูหันมาสนใจกาว

ไม่ต้อง

ไม่ต้องมาพกเอาเราพกหินแก้ไหมล่ะ

มันต้องดึงดูดทั้งสองคนอยู่แล้วจะให้ทำยังไง
เราก็ต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด

ดูซิว่าสองคนนี้ใครรับเราได้จบ

ขอถามสักคำถามหนึ่งนะคะ อะไรเล่า

จะคบคนนี้แล้วปรากฏว่ามันจะมีวิธีทำให้สมหวัง

นอกจากวางดอกไม้ไว้บนเตียง

เอาได้ส่วนใหญ่เขาจะเซลฟี่ใช่ไหม

เก็บเอาไว้ในโทรศัพท์ได้ไหมหรือว่าเราต้องเอาไปอัดรูป

แล้วส่องอีกแล้วเหรอ ใช่ กระจก

เอากระจกเนี่ยสะท้อนกับคนที่เราชอบ

นี่ไงกาวคุณแม่ชอบพี่ปูใช่ไหม
รู้ไหมอันนี้เป็นความเชื่อของคนจีนโบราณ
พี่เคยทำพี่เคยทำ ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วไม่ได้นะ

แล้วพี่อยากให้มันไป มันก็ไม่ไป
อย่างนั้นมันผ่านมาในกระจกต้องหลายคนแน่
ไม่ได้ผ่านกระจกแต่เราไม่ได้อธิษฐานจิตว่าคนนี้จะต้องอยู่กับเรา
แล้วเราจะวาดปากนานไหมพี่ก่อนหนูจะอธิษฐานจิตเสร็จ
ขอให้เธอ ไม่ใช่แล้วอธิษฐานจิตเร็วๆสิ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนพี่เคยบอกเลยนะจิตคนเราเนี่ยแรงมาก ใช่
พี่เนี่ยจิตแรง เอา ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว จิตแรงจริงๆ จิตแรง จริง
อะไรนะกระจกรูปรูปยังไม่จบเลยรูปอะ
ก็รูปบอกแล้วไง พี่พูดแล้ว ไม่ได้แปะกระจกวางไว้ใต้วางไว้ใต้แจกัน
วางไว้ใต้แจกัน ต้องปักรูปไว้ใต้แจกัน ใช่วางไว้ใต้แจกันดอกไม้ที่เราวางไว้บนหัวนอน
แต่ถ้าเราไม่ได้ไปอัดรูปก็ล็อกหน้าจอทำเป็นแบบว่าสกรีนแล้วก็วางไว้
เฮ้ยคนเขาต้องว่าเราบ้าไร้สาระนี่มันเป็นเรื่องจริงบอกแล้วว่าจิตเราอะ
แล้วเคยเห็นไหมเวลาที่เราเคยผูกพัน กับใครเนี่ยแล้วเรา คิดถึง เสร็จฉันแน่
ไม่ใช่เข้าทรงอะเดี๋ยวสิเวลาที่เราเราจิตเรานึกถึงใครอะเดี๋ยวเขาก็โทรมา
บอกแล้วว่าจิต อันนี้เชื่อ จิตคนเราแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
แม่แม่หมอไอ้จิตเราจะกวักมันก็แรงไอ้จิตมันจะหนีเราก็แรงนะต้องระวังด้วย
เอ้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับประเด็นของอภิษนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแซ่บกันต่อกับโหรา
คราวนี้เป็นประเด็นของคุณแม่บ้างกับประเด็นหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในเดือนนี้นะคะ
มีเกณฑ์ค้ำได้ค้ำดีเป็นหนี้เพราะคนอื่น อุ้ยตา อุ้ยตาช่วงหน้าค่ะ